เธอเนี่ยควักเงินถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะ
ในการทำถุงยางชีพค่ะ

แฟนแล้วก็ที่ได้รับผลกระทบนะคะ

สาวแตหรือว่ากระแตอาสยามค่ะ

วันเกิดที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ

เธอนะตั้งใจควักเงินกว่าหนึ่งล้านบาท
เพื่อซื้ออาหารแล้วก็ของใช้จำเป็นค่ะ

เตรียมไว้เบื้องต้นเนี่ยหนึ่งหมื่นถุงค่ะ

ชื่อว่าถุงมวลใจ

จะเริ่มตะเวนแจกถุงยางชีพนะคะ
ตามชุมชนในวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปค่ะ

เธอก็เพิ่งรวบรวมเงินที่ซื้อเครื่องผลิตออกซิเจนค่ะ

ไปมอบให้กับองค์กรทำดีของแม่บุ๋มปนัดดาไง

รายได้ส่วนหนึ่งค่ะที่ไปซื้อเครื่องผลิตออกซิเจน

คุณผู้ชมเชื่อว่าคงผ่านหูผ่านตากันมาแล้ว
ไลฟ์ขายเสื้อผ้าคุณผู้ชม

เขาบอกไม่เน้นเต้นไม่เน้นขาย

เนี่ยแทบจะไม่ใช่การขายของแล้วจ้า
เนี่ยแทบจะเป็นคอนเสิร์ตย่อมแล้วจ้า

กระแตบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เธอทำนะตั้งใจจริงจะสร้างความบัน
วิด สิบเก้า นะคะ จุดเป้าหมายเราก็อยากสร้างความสุข
สร้างรอยยิ้มนะคะอย่างที่แต่บอก
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้บุญไปกับกระแตด้วยนะคะ
แล้วแต่เองก็ เหมือน ได้ปลดปล่อยอะ
การทำถุงม่วนใจนะคะของกระแตนะคะ

กำลังเจอกับวิกฤตนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ให้ทุกคนได้ถุงนี้ไปแล้วม่วนใจแต่แต่เนาะก็คิดอย่างนั้นนะคะ
นี่แหละถ้าใครได้รับถุงยางชีพไปก็ขอให้ม่วนอกม่วนใจตามสาวกระแตนะจ๊ะ
ใจบุญจริงนะคะสวยด้วยเซ็กซี่ด้วยนะคะ

เออได้อยู่แต่เธอต้องเด้งนะเอาเด้งซิเด้ง
เออเออเออเออเออได้อยู่ได้